เหลืออีกสองวันเท่านั้นค่ะสำหรับกิจกรรมที่หลายคนรอคอย

เตรียมตัวที่จะร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เรื่องของการสวมใส่เสื้อสีเหลือง
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของกิจกรรมนี้
หลายคนก็ให้ความสนใจเช่นกัน
โดยเฉพาะบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
ในตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรทุกคนเลย
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองตลอดทั้งเดือนนี้ค่ะ

ตอนนี้นะคะซ้อมปั่นทั้งเช้าทั้งเย็น
ก่อนที่จะร่วมกิจกรรมวันศุกร์นี้แล้วค่ะ
บริเวณสวนขวัญเมืองยาลาเทศบาลนครยาลา
เพื่อรองรับการปั่นจักรยานของประชาชนค่ะ

สั่งปรับรถทุกชนิดที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
นำรถยนต์ไปจอดกีดขวางการปั่นของนักปั่นด้วยค่ะ

จะมีนักปั่นออกมาซักซ้อมปั่น

เพื่อฟิตร่างกายให้มีความพร้อม
ก่อนวันปั่นจริงนะคะ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ

พลเรือโทธนการไคร่ครวน
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ
เป็นประธานพิธีถวายเครื่องราชศักระ
พร้อมนำนายทหารและประชาชนนับพันคนค่ะ

ปั่นจักรยานระยะทาง แปด กิโลเมตร
เลิมพระเกียรติ ห้า ธันวาคมมหาราช
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักพักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
บริเวณด้านหน้าเสาทงของกองบัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ
อ่าวเตยงามค่ายกรมหลวงชุมพรอำเภอสัตหีบค่ะ
ด้านนายกิติพงศ์พงศุรเวช
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชศรีมาพร้อมผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่
ปั่นเพื่อพ่อไปตามเส้นทางต่างในชุมชนเป็นระยะทาง เก้า กิโลเมตรนะคะ
เพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุดก่อนที่จะถึงวันจริงก็คือวันศุกร์นี้ค่ะ
และที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรทุกคนค่ะ
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองตราสัญลักษณ์และเสื้อเหลืองตัวอักษรปั่นเพื่อพ่อ
ถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดเดือนธันวาคมนี้ค่ะ